ฟุตซอลลีกกันต่อนะครับในฤดูการนี้นะครับ

เสาร์นี้เริ่มประเดิมเกมแรกทั้งหมด เจ็ดสิบแปด นัดนะครับ
ดูกันเต็มอิ่มเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์นะครับ

สองฤดูกาลที่ผ่านมาบนเวทีฟุตซอลไทยแลนด์ลีก
ทีมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่น หรือมภาคขอนแก่น
ยังอยู่ในช่วงตั้งไข่ เน้นใช้ผู้เล่นท้องถิ่นที่มีความสามารถ
แต่ด้วยประสบการณ์ที่เป็นรองจึงยังล้มลุกลุกคลานไปบ้าง
โดยปีแรกหรือเมื่อสองปีก่อนพวกเขารอดตกชั้น
แต่ปีที่ สอง หรือเมื่อปีที่แล้วพวกเขาตกชั้น
แต่ยังได้สิทธิ์กลับมาเล่นลีกสูงสุดในปีนี้
แทนที่อายุทยาซิตี้ที่ไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
หลังทราบเรื่องเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
มภาคขอนแก่นที่เตรียมใจเล่นดิวิชั่นหนึ่งไปก่อนหน้านี้
ก็เหลือเวลาเตรียมตัวเพียงแค่หนึ่งเดือนเศษ

แต่ดรเอกอนันต์สมบัติสกุลกิจประธานสโมสร
ยังมั่นใจว่าผลงานในปีนี้จะดีขึ้นกว่าเดิม
ด้วยการเล่นมาประมาณสองฤดูกาลนะครับ
ฤดูกาลนี้ก็จะมีความเข้าขาหรือทีมเวิร์กมากขึ้นนะครับ
แล้วก็มีผู้เล่นต่างชาติมายกระดับทีม
ซึ่งผลงานคาดว่าจะดีขึ้นกว่าปีก่อนครับ
ด้วยงบทำทีมปีนี้ที่เพิ่มเป็น หก ล้านบาท

โดยนักเตะไทยได้ปอภัทรพงษ์จันแก้ว

ตัวรุกด้านข้างมาจาก Bangkok บี ที เอส เอฟ ซี

อดีตทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียนปี สองพันแปด

ส่วนตัวต่างชาติก็คว้าผู้เล่นบราซิลมาร่วมทัพเป็นครั้งแรก
ทั้งโรเจริโออดีตตัวรับของ แคท เอฟ ซี

ตัวรุกที่เคยเล่นอยู่ในญี่ปุ่น

ที่คว้าอันดับ สาม ในศึกชิงแชมป์เอเชีย

และหวังถึงการขึ้นไปอยู่กลางตาราง
ก็มีความมั่นใจมากขึ้นกว่าสองปีแล้วกันครับ

การยืนระยะเราอาจจะยืนได้ไม่ดี
แต่เราจะมาโดนตีเสมอและโดนแซงชนะตลอดครับผม

เพราะว่ามีนักเตะต่างชาติมาถึงสองคน
แล้วก็นักเตะหน้าใหม่มาอีกหลายคนครับ
ปีนี้คาดว่าจะไม่ไม่ไปอยู่ในโซนท้ายตารางครับ
คาดว่าจะอยู่ตั้งแต่กลางๆขึ้นไปถึงข้างข้างบนๆนะครับ
ตั้งไว้ติดอันดับภายใน หนึ่งถึงหก นะครับ
ต้องติดตามกันว่าบทเรียนจาก สอง ปีที่ผ่านมา
และการเสริมทัพที่เน้นคุณภาพมากขึ้น
จะช่วยให้เมาผ้าขอนแก่นลอยตัวจากการหนีตกชั้น

เหมือนทีมอื่นที่มีความพร้อมมากกว่าหรือไม่
ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

นี่ขนาดทีมที่ได้รับสิทธิ์นะครับในการกลับมา

ที่ไทยรัฐทีวีของเราทำการถ่ายทอดสดและ